หมอไก่อยู่กับเราแล้วอาจารย์พอพาทิ นีสวัสดีครับ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนชีวิตจากร้ายเป็นดีในสี่ภาคเลยนะคะ
เริ่มกันเลยภาคเหนือค่ะหมอไก่เราต้องไปที่ไหนคะ
ที่แรกที่เราจะแนะนำนะก็คือที่กู่ช้างกู่ม้าจังหวัดลำพูน
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกู่ช้างกู่ ม้าเนี่ยคืออะไร คือ อะไร ค่ะ
มีตำนานเล่าว่าเจ้าพ่อกู่ช้างในสมัยก่อนท่านเป็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์มาก
เวลาท่านแบบว่าไปสู้ศึกสงครามเนี่ยก็คือหันงาไปทางไหนเนี่ย
ค่าศึกศัตรูจะแพ้พ่ายไปหมด

แล้วเรื่องที่ควรจะไปขอที่นี่ล่ะคะหมอไก่

ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ย

ก็คือให้ใช้แบบดอกไม้ทูบเทียนตามปกติแหละ
ซึ่งที่นั่นเขาจะมีบริการอยู่แล้ว
แต่ว่าเคล็ดลับเลยถ้าไม่ทำไม่ได้เลยนะ
ถ้าไม่ทำเหมือนไม่ได้ไปก็คือการล่อท้องช้าง

ก็คือเวลารอดให้เราตั้งสมาธิก่อน
ทำสมาธิก่อนแล้วก็ให้เราเนี่ยวนขวาใต้ท้องใต้ท้องช้างเนี่ยสามรอบ สามรอบ
แล้วก็ให้เราอธิษฐานไปด้วยว่าเราอยากจะได้เรื่องอะไร
แต่ว่าควรจะอธิษฐานแค่เรื่องเดียวก็พออย่าขอเยอะ

อีกนิดนะครับวนไปทางทิศไหนฮะ

ใช่ทางขวานะคะพอล่อเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เราเนี่ย
เอาน้ำน้ำส้มปล่อยนะคะ
พรมที่ตัวซึ่งเขามีบริการให้อยู่แล้วค่ะใช่

ไปแล้วคือแบบไปขอเรื่องงานที่แบบมันยากมาก
ก็คือแบบติดตามงานนี้มาเป็นปีแล้ว
แล้วนี่คือไปขอตอนมกราปีหกศูนย์ปีที่ผ่านมา

แล้วทีนี้คือตอนมกราก็มกราหกสิบก็ยังเงียบอยู่
แล้วพอกุมภาเนี่ยก็คือเขาติดต่อมาเอง

ก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนแบบได้ได้ไปไหว้
จังหวัดลำพูนนะคะใครอยู่ภาคเหนือหรือไปภาคเหนือก็แวะไปกันได้

ภาคกลางก็คือสารพันท้ายนรสิงห์นะคะจังหวัดสมุทรสาคร
บ้านดิฉันเองนะคะดิฉันไปบ่อยนะคะ
ถ้าใครที่เคยไปเนี่ยก็จะเห็นกับกองทัพไก่จำนวนมหาศาลเลยนะ

คือที่มันเยอะแบบนี้เพราะว่าเขาบนบานกันเอาไว้เหรอ

เราจะขอพรเรื่องอะไรดีหมอไก่

แล้วก็การขอพรเคล็ดลับขอพรเลยก็คือ
เราใช้ดอกไม้ทูบเทียนตามปกตินี่แหละ
แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการจะไปบนบานสารเก่า
แล้วก็ให้ใช้ไก่นะไก่จะเล็กจะใหญ่อันนี้แล้วแต่ความศรัทธา
ได้หมดเลยนะคะส่วนภาคอีสานล่ะคะ
ภาคอีสานนั่นก็คือหลวงพ่อนาคนะคะ จังหวัดอุดรธานี ครับหลวงพ่อ
จริงเนี่ยเราสามารถขอพรกับหลวงพ่อได้ทุกเรื่องเลยนะ ครับ

ความรักใครอยากขอเรื่องความรักก็ไปขอกันได้กับตัวพอหน้า
ว่าเราแบบขอเรื่องนู้นเรื่องนี้สรุปเราจะขออะไรกันแน่แสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบตั้งมั่นจริง ๆอ่า มีหลายเรื่องเกินไปอ๋อขอแค่ตั้งมั่นแค่เรื่องเดียว ย้ำนะในเรื่องของความรักไปขอที่นี่ได้คือ
ที่ยังโสดไม่อยากโสดข้ามปีไปที่นี่เลยอุดรธานี แล้ววิธีการขอพรล่ะคะหมอไก่
เราเนี่ยให้ใช้ทูบสองไอ้ทูบสามเทียนสองค่ะ

ใช่ค่ะทูปสามเทียนสองแล้วก็ให้ถวายของคู่
ของคู่ก็เช่นจะเป็นตะเกียบก็ได้ช้อนก็ได้
ขนมเข่งก็ได้ขนมเข่งนี่คือมันมันจับเข้าหากันอ่า

มีเคล็ดลับที่แบบแนะนำไหมคะ

นะคะก็คือให้เอาน้ำมนต์เนี่ยพรมตัวเรากับพรมคนรัก อ๋อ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

แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยหลายคนไม่รู้นะ
หลายคนเนี่ยคือไปถึงปุ๊บแล้วก็ยิงไปไหว้หลวงพ่อแช่มเลย
ก็คือให้เราไปไหว้พระประธานในโบสถ์ก่อน

เราก็ไปปิดทองอะไรให้เรียบร้อย

การงานมันจะได้ปังอะไรอย่างนี้แบบนี้ป่ะ

ปังปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
นี่ก็เป็นสี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่แนะนำว่าถ้าเกิดในช่วงปีใหม่นี้
ใครมีโอกาสก็สามารถแวะไปขอพรศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้นะคะ